ที่สระบุรีเหมือนกันงูมันก็เข้ามาในบ้านแต่ยังเคราะห์ดี

เอาดูบรรยากาศรอบบ้านนี้ก่อนนะ
คุณผู้ชมงูมันเลื้อยเข้ามา
แต่เขาบอกว่าโชคดีแมวสามตัวนี้นี่เห็นไหมที่เห็น
นี่มีสองใช่ไหมจริงเขามีสาม
อีกตัวหนึ่งก็กำลังฟัดกับงูอยู่ ตัวเล็กด้วยคุณ
ตัวเล็กตัวน้อยนี่แต่ก็คอยเฝ้างูนี่นี่ไหม
มันขู่ฟ่อนะนี่โชว์โชว์โชว์ ดูดูดูสักพัก อันนี้คือโชว์จับแมลงให้ดูดูท่าดูท่า
เอาไปถามเจ้าของบ้านนายต่อพายระหารอายุสามสิบสามปี
เขาเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังนอนอยู่นอนอยู่บนโต๊ะไม้ใต้ถุนบ้าน
สะดุ้งเลยได้ยินเสียงงูเห่าฟ่อฟ่อฟ่อฟ่องูมันก็ขู่
ส่วนแมวแมวก็จะคูกลับมา

แมวแรงเนอะ เขาเรียกกล่องอะไร

เจ้าหน้าที่ครับเขามาถึงนะต้องมาช่วยเจ้าของบ้านที่นี่
เขาก็ทำการยกนี่เลยครับเห็นไหมเหล็กเหล็กเหล็ก
แต่ข้างในมันกลวงแล้วงูมันไปซ่อนในนี้แหละ
อยู่ดึงพลวดออกมาไม่ได้นะ
ค่อยดึงออกมาไม่ให้งูมันรู้สึกตัว
เพราะถ้าเกิดว่าดึงแรงเกินไปมันโผล่พวดออกมาแล้วก็

เพราะงูที่เห็นอยู่เนี่ยมันงูเห่า

เป็นไงเป็นไงเฮ้ยโผล่หัวมา
เอาล่ะในเมื่อดันแล้วไม่สุดเปลี่ยนเป็นด้ามจอบบ้าง

แต่เจ้าหน้าที่เขามีความชำนาญนะ
เขาค่อยไล่มันออกมาไม่ไปทำให้มันรุนแรง
แต่สุดท้ายงูมันก็คืองูคุณผู้ชมใช่นี่ครับเตรียมแล้วครับเตรียมจะฉกเขาให้แล้วครับ
แต่ลักษณะอย่างนี้มันยังไม่โกรธมากนะถ้าโกรธมากมันจะชูคอสูงกว่านี้อีก
แต่ยังเหมือนกับว่าเจรจากันรู้เรื่องนี่นี่แต่แต่แต่หลังหันมาทางนี้
แล้วเขาจะทำการหลอกล่อให้มันเข้าไปในถุงเอง
เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะจะมีช่วงเวลาที่เขาเนี่ยให้มันเลื้อยเข้าไปในถุงนี่
ต้องบอกก่อนนะคนที่ชำนาญเท่านั้นนะ
ไม่ใช่อยู่ๆคุณได้ว่าอ่าเดี๋ยวเข้าทางนี้เข้าทางนี้ผมฉกเข้าเบ้าตาให้
นี่มันเข้าไปเองแล้วอะ เข้าไปเองแล้วก็ทำการรัดถุงให้เรียบร้อย
แล้วเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโอ้ยตกอกตกใจ
ปกติถ้าเป็นงูเห่าอย่างนี้เขาจะใช้กล่องรัง
ใช่ไหมในการที่จะให้งูเลื้อยเข้าไปแต่ถ้าไม่มีก็ต้องให้มันเลื้อยเข้าถุงเองเหมือนกัน
คือกล่องมีแต่เอาไปจับงูเมื่อตัวเมื่อกี้ที่คุณที่คุณเล่าไป
อ๋องูสิง เหลือแต่ถุงนี่ไง
เหตุมันเกิดที่บ้านเลขที่ สามสิบหกทับหนึ่งตะบนปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
บอกให้รู้แบบนี้ว่าแถวนั้นมีงูนะจ๊ะ
เรียนแบบบอกทีหลัง
ต้องบอกแหละบอกก่อนบอกหลังไม่สำคัญสำคัญคือให้บอกแล้วกันนะจ๊ะ